เรื่องของการรับอังเป่านะฮะ
เงินของขวัญตามธรรมเนียมของคนจีน

แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็จากคลิป

ที่มีผู้ชายคนหนึ่งก็ยืนนะฮะ

มารับอ่างเป่านะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ปรากฏว่าวันนี้ก็มีความคืบหน้าออกมาหลายเรื่องนะฮะ
ทั้งเรื่องของกรณีที่
ผู้ที่แจกนั้นเป็นใครนะครับ
แล้วก็ผู้ที่มารับนั้น

เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ

พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนากุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่สั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ตกลงก็รู้แล้วนะครับว่า

คือร้อยตำรวจรีมานัดเติมธนศักดิ์
ซึ่งเป็นรองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสี่
กองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะฮะ
หน้านี้ย้อนไปสักสิบปีที่แล้วนะครับ
ร้อยตำรวจรีมณัฐก็คือดาบตำรวจมานัดนะฮะ
เคยมีคดีถูกจับกรณีบ่อนลอยฟ้าย่านปิ่นเกล้านะครับ
แล้วก็เงียบหายกันไปนะครับ
จนกระทั่งเป็นข่าวอีกครั้งก็คือปัจจุบันนี้
เป็นร้อยตำรีมานัดแล้วแต่ว่า
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ตำรวจสันติบาลเนี่ย

เนื่องจากถูกขอไปเป็นนายตำรวจอารักษา
ให้กับตำรวจที่เกษียณแล้วนายหนึ่ง

ต้องกลับมาทำงานที่หน่วยเดิมทันที
เพราะช่วงเวลาที่ว่าไปเป็นตำรวจอารักษา

ว่าตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

ละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เดินทางเข้าออกนอกราชนาจักร เก้าสิบหก ครั้ง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา
ก็เลยตั้งกรรมการสอบวินัยค่ะ

และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
เพื่อเรียกตัวกลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่ต้นสังกัด
แล้วก็ให้รายงานผลการตรวจสอบนี้ให้ทราบด้วยนะคะ

ก็ตกลงวันนี้ก็สั่งให้มาปฏิบัติงานให้ต้นสังกัดเลยนะครับ

ก็แจ้งว่าจะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่เหมือนกัน
ค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มาให้สัมภาษณ์นะคะ
ส่วนเรื่องการแจกอังเปล่าในครั้งนี้นะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้สั่งให้ตำรวจนครบานไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
หากผลออกมาเป็นอย่างไรก็สามารถดำเนินการได้เลย
ก่อนหน้านี้ตนก็เคยกำชับไปแล้วว่าช่วงตรุษจีน
ห้ามตำรวจไปรับอังเปล่ารับของขวัญใด
เพราะเกรงว่าจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนี่แหละ
แต่ที่สุดแล้วก็มีปัญหานี้เกิดขึ้นจนได้
คงเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับนะครับ ตอนนี้เราได้สั่งการในภาพรวมทั้งหมด ไม่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งครับตรงนี้คือในภาพรวมทั้ง
คือตำรวจที่ไปรับอ่างเปล่าก็เป็นตำรวจในพื้นที่ของกอง

ซึ่งพลโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
บอกว่าการตรวจสอบเนี่ยเบื้องต้นได้รับรายงานว่า
เป็นการให้ซองอ่างเปล่าตามธรรมเนียมวันตรุษจีน
ของร้อยตำรวจรีมานัดในลักษณะพี่ให้น้อง
ที่เปิดบ้านทำบุญเลี้ยงพระเป็นประจำทุกปี
โดยมีตำรวจในสังกัดบกนเจ็ดประมาณหกสิบคนเข้าแถวรับซอง
ขณะที่ในซองมีผ้ายันและเงินสดประมาณห้าร้อยบาท
อย่างไรก็ตามตามกฎหมายปปช.
ข้าราชการมีสิทธิ์รับของขวัญหรือเงินสดได้ไม่เกิน สามพัน บาท
ซึ่งถ้าเอาตามกฎหมายตามคดีอาญาแล้วถือว่าไม่ผิด
แต่ก็น่าจะเอาผิดทางวินัยได้ใช่
แต่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งแล้วว่า
ข้าราชการตำรวจเรียกรับผลประโยชน์ในเทศกาลต่างโดยเฉพาะตรุษจีน
เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นเจตนาในการขัดคำสั่งนะฮะ
คำสั่งนี้ก็คือห้ามโดยรวมอยู่แล้วว่า
ป้องกันไม่ให้ตำรวจไปตระเวนรับซองตามบริษัทห้างร้านต่างมันดูไม่เหมาะสม

ก็จะให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องความผิดทางวินัยอะไรพวกนี้

เพราะว่าก็มีคำถามว่าอ้าวก็ตำรวจไปรับอังเปล่าจากตำรวจด้วยกัน

แต่ทีนี้ตำรวจท่านนั้นเนี่ยทำหน้าที่แบบไหนอะไรยังไง
อันนี้มันเป็นเสียงที่เขาติติงหรือว่ามีข้อคอรหา

ถึงจะรับจากตำรวจด้วยกันมันก็ไม่เหมาะสมอยู่ดีนะคะ